ในวันสงกรานของคนไทยเชื้อสายมอนที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หลังจากที่ได้ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็จะมีกิจกรรมตามประเพณีที่เคยปฏิบัติกัน
จะมีการรดน้ำพรมน้ำกันเพื่อความสนุกสนานและเพื่ออำนวยอวยชัยเนื่องในวันปีใหม่
นอกจากนี้ยังมีการละเล่นอื่นๆที่สร้างความครื้นเครงสร้างบรรยากาศให้มีเสียงหัวเราะรื่นเริงผ่อนคลายและเสริมความสามัคคีในชุมชน
เช่นการละเล่นผีกระด้ง การละเล่นสบ้ารวมถึงความบันเทิงของเด็กๆอย่างการละเล่นหมากเก็บหอยทราย